เอาละครับมาดูความสำเร็จของโรงพยาบาลสิริราช
เพราะธรรมดาผู้ป่วยโรคเบาหวานจะต้องเจาะปลายนิ้วใช่ไหม

แต่คราวนี้เขามีอุปกรณ์ที่จะเป็นเข็มฝังเข้าไปในหน้าท้อง
เพื่อจะสามารถที่จะตรวจระดับน้ำตาลในเลือดได้ทันที
ส่งข้อมูลไปให้แพทย์ได้เห็น
แล้วก็ที่สำคัญจะมีสัญญาณเตือนให้แก่ผู้ป่วยด้วยนะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีและความทันสมัยของสิริราชพยาบาลนะครับ
โดยศาสตราจารย์ในแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดี
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
เปิดเผยว่าสถานการณ์โรคเบาหวานมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทั่วโลกนะครับ
ในประเทศไทยจากรายงานการสำรวจสุขภาพประชาชนอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบผู้ป่วยเบาหวานมากถึง สี่ล้านแปดแสนคน
ซึ่งเบาหวานเป็นโรคที่ก่อผลเสียในระยะยาว
โดยปัจจุบันสิ่งที่จะช่วยลดภาวะแทรกซ้อนของโรค

ซึ่งผู้ป่วยจะต้องเจาะปลายนิ้วเช็คระดับน้ำตาลทุกครั้ง
ที่ถูกเจาะก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไม่ดีนะครับ
แพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลจึงได้ร่วมกับบริษัท
ซึ่งเป็นผู้ผลิตอุปกรณ์เทคโนโลยีเสริมการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน
โดยอุปกรณ์ดังกล่าวจะใช้ฝังอยู่ผนังหน้าท้องของผู้ป่วย
ซึ่งมีปลายเข็มยื่นเข้าไปในชั้นใต้ผิวหนัง
สามารถวัดระดับน้ำตาล ในน้ำใต้ผิวหนัง
ซึ่งมีค่าสัมพันธ์กับระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้
จากนั้นก็จะทำการบันทึกข้อมูลที่แพทย์สามารถดูได้ตลอดเวลานะครับ
อกจากนี้ก็จะมีระบบแจ้งเตือนกรณีที่ระดับน้ำตาลสูงหรือว่าต่ำเกิน
ก็ทำให้ผู้ป่วยสามารถฉีดอินซูลินผ่านอุปกรณ์ที่ติดตั้งอยู่ในตัว

ถือว่าเป็นเทคโนโลยียุค สามจุดศูนย์
ที่จะต้องมีความร่วมมือพัฒนาไปสู่ สี่จุดศูนย์ ต่อไปนะครับ
เพราะว่าในอนาคตจะมีการพัฒนานวัตกรรมนี้ในการเชื่อมต่อ
โดยสามารถส่งข้อมูลผ่านอากาศไปยังเครื่องมือสื่อสารของแพทย์
หรือว่าญาติผู้ป่วยในการรับรู้อาการผู้ป่วยได้ทันที
ในกรณีที่หากผู้ป่วยหลับหรือว่าหมดสติ
ข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกส่งไปให้แพทย์ส่งไปให้ญาติโดยตรงเลย
เพื่อที่จะได้ทำการช่วยเหลือได้ต่อนะครับ
แล้วก็จะสามารถที่จะสั่งการฉีดอินซูลินได้ทันที
โอ้โหนี่คือในอนาคตต่อเนื่องนะครับ
ดังนั้นการลงนามบันทึกความร่วมมือพัฒนาการบริการและการวิจัย
โดยใช้เทคโนโลยีด้านเบาหวานระหว่างคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
มหาวิทยาลัยมหิดลและก็บริษัทแมคโทรนิกส์ประเทศไทยจำกัด
จึงถือเป็นการนำนวัตกรรมทางการแพทย์มาใช้
เพื่อให้ผู้ป่วยเบาหวานมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคตได้นะครับ